เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้าเหมือนเดิมค่ะนะฮะ
นี่คือเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้ อืม
และล่าสุดมีข่าวล่าสุดของนางเอกสาวชื่อดังนะครับ
ทุกผู้ชมครับก็คือคุณแต้วนัทธพร จากที่เธอโอ้โห
รอดรอดรอดตรวจตรวจตรวจตรวจมาประมาณสักเก้าครั้งได้สุดท้ายแล้ว
เจ้าแม่นาคีวันนี้เพิ่งแจ้งข่าวในไอจีติดโควิดนะฮะ
นี่ฮะคุณแต้วนัทพรนางเอกสาวชื่อดังนะครับท่านผู้ชมครับ
คือต้องกักตัวแล้วตรวจโควิดเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาหกรอบเนี่ย
วันนี้ติดนะฮะ คือเมื่อสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เนี่ยไอจีของคุณแต้วนะครับได้โพสต์นะครับแล้วก็บอกว่า
เธอไปตรวจหาเชื้อโควิด เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพราะพรุ่งนี้คือสิบหกกรกฎาคมเธอมีงานต้องไปถ่ายภาพนิ่ง
แล้วก็ทำงานร่วมกับทีมงานนะแล้วก็เลยไปตรวจหาเชื้อเมื่อวานนี้นะฮะ
ก่อนที่ผลจะออกมาวันนี้เนี่ยคือทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าติดโควิดนะครับ
ก็เลยแจ้งไทม์ไลน์ให้กับทุกคนทราบไทม์ไลน์ต่างๆที่คุณแต้วได้แจ้งเอาไว้ใน ไอ จี เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้
ตอนนั้นก็ต้องกักตัวไป นะฮะส่วนไทม์ไลน์ที่แจ้งมาในวันนี้เนี่ย ค่ะ
ก็จะยึดไปถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมย้อนหลังนะครับหนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคม
กับสองคุณแต้วบอกว่าอยู่บ้านวันที่สามมีการตรวจโควิดแต่มาตรวจที่บ้าน
วันที่สี่ ผลตรวจเป็นลบ ก็ไปทำกายภาพที่คลินิกข้างนอก
วันที่ห้ากรกฎาคมคุณแต้วบอกว่าไปตัดไหมที่โรงพยาบาลพญาไทนวมิน
วันที่เจ็ดไปตรวจสุขภาพ
วันที่แปดเนี่ยไปชมโครงการ ในซอยอยู่เจริญสิบเอ็ด แล้วก็ชมโครงการที่สาธร
ส่วนวันที่เก้าเนี่ยมีการไปชมโครงการอีกนะครับแถวพระรามเก้า
น่าจะเป็นพวกคอนดงคอนโดอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ไปซื้ออาหารสุนัข
วันที่สิบถึงสิบสามอยู่บ้านวันที่สิบสี่ก็อย่างที่เธอบอกนะฮะ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบหกเนี่ยมีงานต้องไปทำงานถ่ายภาพนิ่ง
แล้วก็เจอทีมงานก็เลยต้องไปตรวจกันไว้ก่อน วันนี้ผลออกก็คือติดเชื้อนะครับ
ล่าสุดนะครับ คุณแต้วบอกว่ากำลังรอรถจากโรงพยาบาลมารับ
เพื่อจะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะตอนนี้อยู่ในระหว่างช่วงรอเตียง
ก็กักตัวอยู่ที่บ้านเราสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณแต้ว
บอกว่าคุณแต้วเนี่ยกักตัวที่บ้านกำลังติดต่อเรื่องเตียงรักษากันอยู่
ซึ่งตอนนี้แต้วยังไม่ได้มีอาการอะไรนะฮะถามว่าเอาแล้วไปติดมาจากไหน
ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าติดมาจากไหน
สาเหตุที่ไปตรวจเนี่ยอย่างผู้จัดการส่วนตัวก็ไปตรวจด้วย
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานซึ่งผู้จัดการเนี่ยของคุณแต้วเนี่ยไม่ติดนะฮะ
ทีมงานคนอื่นเขาก็ไปตรวจเหมือนกันก็ไม่ติดมีคุณแต้วคนเดียวที่ติด
พี่สาวคุณแต้วก็โพสต์ล่าสุดในไอจีก็บอกว่าไม่ติดเหมือนกันนะ
ทางครอบครัวไม่มีใครติดนะฮะ ซึ่งทั้งครอบครัวเนี่ยฉีดวัคซีนหมดแล้วสองเข็มซีโนแวค
ตอนนี้ก็รอไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนความคืบหน้าต่าง
คงต้องรอว่าคุณแต้วจะโพสต์อะไรหรือว่าชี้แจงอะไร
หรือว่าแจ้งข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะฮะ